เกาะติดอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็น
จากกรณีที่คุณอนุทินชาญวิริกูลรองนายก
แล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุขพูดออกมาบอกว่า
วัคซีนแอสต้าเซเนก้าหนึ่งขวดเนี่ย
ถ้าเราดึงยาดีนะ เราดึงออกมาได้ถึง สิบสอง เข็ม ค่ะ
ก็คือฉีดได้สิบสองคน ครับแต่ทีนี้อันนี้จริงไม่ใช่เรื่องใหม่นะคุณนะ
คุณอนุทินเคยพูดเรื่องนี้ไว้แล้ว
แล้วก็มีข้อมูลจากคุณหมอยงผู้วรวรรณไว้แล้ว
แต่ทีนี้พอคุณอนุทินพูดมาอีกเมื่อวานนี้
กลายเป็นประเด็นแล้วฮะประชาชนสงสัย
บอกว่ารัฐบาลจะประหยัดปริมาณวัคซีนหรือเปล่า
และเมื่อดูดออกมาเยอะให้ได้หลายเข็ม
ปรากฏว่าประชาชนที่ได้รับการฉีดต่อเข็มเนี่ย

ทำงานไม่ได้ดีหรือเปล่า

เรื่องนี้นะฮะมีคำตอบนะครับเพราะก่อนหน้านั้นนะฮะ
ทั้งทางอธิบดีกรมควบคุมโรคแล้วก็ทางคุณหมอยงผู้วรวรรณ

เราแยกแยะออกมาแบบนี้เลยดีกว่า
นี่ครับเราขึ้นกราฟิกให้คุณผู้ชมดูนะฮะ
แล้วทีนี้ครับ เราจะใช้วัคซีนต่อหนึ่งคนในปริมาณเท่าไหร่ อืม
อันนี้คือปริมาณที่เหมาะสมและก็เป็นมาตรฐานสากลเลย
เพื่อฉีดให้กับคนหนึ่งคนนะครับ
ถ้าดูดยาแบบพิถีพิถันเข้าหลอด
จะดูดยาได้กี่หลอดกี่เข็ม

เพราะว่าถ้าคำนวณแล้วนะในการใช้ยาหนึ่งหลอดหนึ่งเข็ม
คุณก็บวกลบคูณหารไปมันก็เฉลี่ยได้ถึงสิบสองเข็ม
อันนี้เขามีการเผื่อเอาไว้แล้วล่ะนะครับ
แต่วิธีการดูดหรือการฉีดมันต้องมีด้านเทคนิค
เรื่องแรกเรื่องของเข็มคุณ

มันต้องเป็นเข็มพิเศษแบบนี้

คือเวลาที่เราใช้เข็มตรงนี้ค่ะ
มันจะลดช่องว่างระหว่างเข็มกับก้าน
ดังนั้นเวลามันมีน้ำยาอยู่เห็นไหมคะ
ตัวยาเวลาฉีดไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ยามันหมดเลยนะมันไม่คงค้างอยู่ในเข็ม

เห็นไหมมันจะเหลือยาที่เป็นกระพริบกระพริบสีม่วงเนี่ยค้างอยู่ในเข็ม

เข็มมันต้องเป็นเข็มลักษณะพิเศษ

เพราะว่าถ้าเข็มเหลือยาคงค้างมันก็เหลือน้ำยาไว้ตรงหัว
ใช่ไหมฮะและเข็มพิเศษเนี่ยมันฉีดปุ๊บ
มันใช้น้ำยาหมดเต็มปริมาตรเลยนะครับ
อันนี้เทคนิคของเข็มละหนึ่งเรื่อง

เทคนิคของหมอนะหมอต้องมีเทคนิคในการที่จะดูดยาแล้วก็ฉีดด้วยนะครับ

เทคนิคของหมอหนึ่งเทคนิคการใช้ฟองอากาศช่วย
คือหมอจะต้องดูดอากาศเข้าหลอดฉีดยาเล็กน้อยก่อน
จากนั้นนะครับก็ฉีดเข้าไปที่แขนของผู้รับการฉีด
ดันยาจนหมดใช้ฟองอากาศล่ะคุณ
หรือพื้นที่ว่าง ทำให้สามารถใช้ยาได้หมดตามปริมาณ

เทคนิคของหมออีกหนึ่งเรื่องในขณะฉีดนะครับ
ก็คือหนึ่งหมอเวลาฉีดนะจะใช้นิ้วมือของหมอ
ดึงแขนดึงผิวหนังที่แขนของผู้ได้รับการฉีด
ลงมาเล็กน้อยตามภาพภาพที่หนึ่ง นะครับ
และจากนั้นก็ฉีดปักเข็มลงไป
และหลังจากดึงเข็มออกปล่อยนิ้วของหมอให้กลับคืนไป
ผิวหนังมันจะถูกดึงเลื่อนไปปิดรูเข็มคุณ
เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้วิธีการดึงหนังออกมาแบบนี้นะคุณนะ
ไม่ใช้วิธีการดึงผิวหนังออกมาแบบนี้นะคุณนะ อืม ตัดเข้า

จะได้ให้คุณผู้ชมได้เห็นวิธีการนิดนึงนะครับ

คือถ้าไม่ใช้วิธีการดึงออกมาแบบนี้นะฮะฉีดเข้าไปเฉยเนี่ย
ปรากฏว่าตอนดึงเข็มออกมาน้ำยามันจะไหลออกมาตามรูเข็มด้วย
แต่ถ้าหมอดึงเอาไว้แบบนี้ก่อนแล้วก็ฉีดเข้าไป
พอฉีดเข้าไปปุ๊บ ดึงเข็มออก ปล่อยนิ้วผิวหนังมันปิดอืม

และไม่ทำให้น้ำยาหรือวัคซีนมันไหลออกมา
ก็จะได้ปริมาณที่ครบถ้วนเลยนะฮะ
นี่คือทั้งเทคนิคเรื่องของเข็มเทคนิคเรื่องของคุณหมอ